ที่นครนายกผู้ชายคนนี้อายุสามสิบ
คุณผู้ชมขี่รถจักรยานยนต์มาเร็วจี
แล้วไปชนเอาแท่นพระพุทธรูป
ร่างของเขากระเด็นไปอยู่หลังพระพุทธรูป

แม่ร้องไห้แทบขาดใจมาเลยครับ
หลังจากลูกชายขี่รถจักรยายนพุ่งชน

สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังศรี

ลูกก็เอาไปผัวก็เอาไป

คุณผู้ชมครับส่วนญาติญาตินะฮะ
แล้วก็เพื่อนที่มาถึงที่เกิดเหตุ

ที่ตะบนสาริกาอำเภอเมืองนครนายกเนี่ย

มาดูหน่อยสิเนี่ยรถจักรยานยนต์เนี่ยพุ่งชน
แท่นตั้งพระพุทธรูปทางขึ้นเขา
แต่ไม่เจอคนเจ็บนะเจอแต่มอเตอร์ไซค์

กู้ภัยมาถึงปั๊บหาสิครับ

คนไปอยู่นะครับ หลังพระพุทธรูป

ก็คือนายพานุวัฒน์วงศรีอายุ
สิบปีเสียชีวิตอยู่ ทีมข่าวนะครับได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
บริเวณอบตสาริกา จับภาพช่วงที่นายพานุวัฒน์เนี่ยขี่รถมาด้วยความเร็ว
คุณผู้ชมดูนะฮะเร็วไม่เร็วคุณผู้ชมดูฟึดไปแล้วนะครับ
พุ่งไปชนนะฮะ แท่นตั้งพระพุทธรูปตอนตีสองสิบสองนาที
ครับ ร่างกระเด็นนะฮะจากรถไปอยู่หลังองค์พระที่ผมเล่า
คือชนแรงขนาดตลปัดเหล็กอะของหลวงพ่อเงินอะยังหักเลยครับ
เพื่อนสนิทของผู้ตายเล่าบอกว่าตอนกลางวันเนี่ยเขากับเพื่อนอีกคนนะ
ไปตกปลากันแล้วก็จอดรถจักรยานยนต์ไว้ เอ๊ะทำไมหมามันเห่ามันหอนจัง
หันไปที่รถจักรยานยนต์ของเขาซึ่งปกติถ้าผู้ตายมาด้วยเนี่ย
ก็จะชอบไปนั่งที่รถเอ๊สังหรณ์ใจใจไม่ดีแล้ว
กระทั่งกลางดึกครับผู้ตายมาหาที่บ้านอยู่ประมาณชั่วโมงกว่า
แต่ก็ไม่ค่อยพูดนะจนตีหนึ่งกว่าก็เออกลับก่อนก็แล้วกัน
ผู้ตายบอก จนเนี่ยนะฮะเขาเข้านอนแล้ว
แล้วก็มีคนโทรมาหาบอกเฮ้ยพานุวัฒน์อะ
ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้วนะ
มันขอมันก็กลับบ้านก่อน ครับ คือปกติแกเป็นคนขับรถเร็วอะไรบ้างไหม
ไม่อะพี่มันไม่ขับรถเร็วมันมันมันไม่ขับรถเร็วเลยเนี่ย
เห็นว่ามันมีรางสังหรณ์ก่อนหน้านี้เหรอพี่ ใช่ครับพี่
มันเป็นยังไงบ้างอะพี่ ผมวันนี้ผมไปตกปลากับไอ้หมูสองคนอะ
ผมว่าทำไมหมาตามจริงมันไม่ได้หอนพร่ำเพื่อนะ
อันนี้หมามันหอนมาทางรถผมอะ อืม
มันจะเป็นคนที่มันจะมาหาผมเนี่ยมันจะนั่งรถผมประจำอยู่แล้ว ครับ
หมามันหอนวันนี้ที่เราไปตกปลา แต่ผมไม่ได้ทักอะไรนะ อืมก็คือเย็น
ผมก็เฉย น้องสาวของผู้ตายบอกว่าครอบครัวก็ไม่ติดจิต
ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะเพราะเราดูกล้องวงจรปิดแล้ว
คาดว่าคาดว่า น่าจะปัญหาส่วนตัวเรื่องแฟนแหละนี่นี่ครอบครัวเขามองแบบนี้
จริงที่ผ่านมาก็พยายามให้กำลังใจนะคอยดูแลแล้ว
ไม่ไม่อยากจะให้อยู่คนเดียวก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ครับ